คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์นี้กันต่อเลยนะคะ

เล่าไปเนี่ยเมื่อสักวันก่อน
เป็นเรื่องราวของแฟนสองคน
เขาอยู่ที่ห้องพักเป็นหอพัก
แล้วปรากฏว่าช่วงเวลาเนี่ยมันช่วงประมาณสักตีสี่ตีห้า

ตอนแรกยังไม่มีคนมาคล้องเอ๊ะทำไมไฟดับ
ทีนี้ตัวแฟนนุ่มเนี่ยของสาวคนนี้
คุณผู้ชมสาวเนี่ยคนเธอเป็นผู้ถูกกระทำและเธอเป็นผู้เสียหาย

แล้วกลายเป็นว่ามีเธอก็สงสัยกันว่าเอ๊ะทำไมไฟดับ
เปิดประตูออกไปเจอคนสวมใส่ไอ้โม่งเป็นผู้ชาย
แล้วเข้ามาเอามีดมาจี้จะพยายามกระทำอนาจารย์เธอ
ตอนนั้นแฟนหนุ่มเธอก็อยู่ด้วยแต่ด้วยความที่ก็อายุน้อยทั้งคู่นะคะ
กลายเป็นว่าแฟนนุ่มเองก็กลัว
กลัวว่าแฟนสาวของตัวเองเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นอะไรไป
สุดท้ายไอ้ตัวคนร้ายมันทำยังไงรู้ไหม
มันเอามีดจี้น้องสาวสองคนนี้ขึ้นไปบนดาดฟ้า
และพยายามกระทำอนาจารย์
แล้วจริงเนี่ยคุณผู้ชมขออภัยนะ
พยายามจะร่วมเพศกับเขาทางด้านหลัง
แล้วกลายเป็นว่าคือไม่สำเร็จ
สุดท้ายให้ตัวน้องคนนี้ผู้เสียหายสำเร็จความไคร่ให้

ถามว่าเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่หัดใหญ่สงขลานะคุณผู้ชม
เป็นห้องพักหอพักแห่งหนึ่งค่ะ
อย่างที่บอกล่าสุดเนี่ยมีความคืบหน้าคือตำรวจ
รวบตัวคนทำได้แล้วทราบชื่อคือนายภูริวิทย์อายุสามสิบสี่ปี
น้องคนนี้ใช้นามสมมุติน้องรินอายุสิบเก้าปีนะคะ
โดนคนร้ายบุกไปกระทำแบบนี้นะคะ
เธอบอกว่าตื่นตกใจกลัวมากเลยนะณเวลานั้น
ตำรวจได้ภาพยังไงก็แกะรอยคนร้ายมาจากภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
และนำไปสู่การจับกลุ่มตัวนายภูริวิทย์
แต่เจ้าตัวปฏิเสธเสียงแข็งผมไม่ได้ทำ
แต่คุณรู้ไหมสุดท้ายต้องจำนวนด้วยอะไร
ด้วยนะคะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
มัดตัวจนตัวเองดิ้นไม่หลุดนั่นแหละค่ะ
สุดท้ายถูกแจ้งไปถึงสี่ข้อหาคุมตัวส่งไปดำเนินคดี
ที่สำคัญตรวจสอบประวัติคุณประวัตินี่เป็นหางว่าวเลย
เพราะอะไรก่อเหตุคดีฆ่าพยายามฆ่าพยายามข่มขืนคดียาเสพติด
แล้วก็ตำรวจบอกว่าคดีที่เกิดขึ้นเนี่ย
มีการดำเนินคดีไปสี่ข้อหามียาเสพติดมีข่มขืนกระทำชำเลา
มีชิงทรัพย์บุกรุกเคหสถานเวลากลางคืนอีก
แล้วตอนนี้นะคะต้องบอกว่าส่งกำลังใจให้น้องผู้เสียหายน้องรินนามสมมุตินะคะ
เพราะว่าตอนนี้น้องได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจเป็นอย่างมากเลยนะ
ก็เห็นบอกว่ามีปัญหากับแฟนหนุ่มไปแล้วด้วย